ไปดูพืชผักแปลก

ปก จะดีไหมล่ะ

พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับพืชผักแปลกกันสักหน่อย
ว่ากันว่านอกจากแปลกแล้วเนี่ยยังมาให้โชคอีกด้วย
เริ่มกันที่จังหวัดปราจีนบุรีชาวบ้านตะลึง
เมื่อได้พบเห็ดยักษ์ดอกใหญ่กลางป่าน้ำหนักหนึ่งกิโลกับอีกสามขีด
ไปกันที่บ้านเลขที่หนึ่งห้าศูนย์ทับหนึ่งหมู่สี่บ้านวังวัดตำบลเขา
ไม้แก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
มีชาวบ้านเก็บเห็ดยักษ์ดอกใหญ่น้ำหนักกว่าหนึ่งกิโลกรัมได้
ซึ่งเห็ดที่พบนั่นก็คือเห็ดตีนแฮด
หรือเห็ดตีนช้างมีขนาดใหญ่
จึงนำมาชั่งน้ำหนักมีน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมกับอีกสามขีด
และเห็ดดอกใหญ่รองลงมาสองดอก
มีน้ำหนักอีกห้าขีดและแปดขีด
คุณอำภัยเล่าว่า
และก็ได้เห็นดอกเห็ดใหญ่ขึ้นอยู่กลางป่าจึงเดินเข้าไปดูและเก็บกลับมาเพื่อทำอาหารทาน
ซึ่งในทุกปีในช่วงต้นฤดูฝนเห็ดตีนแห่จะขึ้นเองโดยธรรมชาติ
และสามารถนำมาเป็นเมนูอาหารได้หลากหลายเช่นแกงเปลือใส่หน่อไม้
แกงเลียงใส่ชะอมหรือผัดน้ำมันหอย
สำหรับรสชาติของเห็ดตีนแห่จะมีรสชาติอร่อยเหมือนเห็ดโคนป่านั่นเองล่ะครับ
ส่วนที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ชาวบ้านที่นี่ก็ไม่น้อยหน้า
เพราะเขามีมะละกอที่แปลกงานนี้จินตนาการมาเพียบ

สี่ เลขสี่ไปแล้ว

แต่มันตัวน้อยเนี่ยมันสวยมาก อ๋อ สีชัดเจน ติดลูกมันเลยคันนี้ทุก
เอ้า ชาวบ้านและบรรดานักเสี่ยงโชคที่บ้านผู้เตย
ตำบลภูเตยอำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์
กำลังดูร่องรอยที่อยู่บนผิวมะละกอที่ดูแล้วเนี่ย
ก็คล้ายคล้ายกับตัวเลขอยู่เหมือนกันแต่ใครจะเห็นเป็นเลขอะไรนั้น
ก็ขึ้นอยู่กับตาใครก็แล้วกันครับต้นมะละกอต้นนี้เนี่ยสูงสี่เมตรอายุสองปี
ลูกมะละกอออกเต็มต้นแต่ลูกที่มีรอยมีแค่สี่ลูกเท่านั้น
แต่ก็มีคนบอกว่าเห็นเลขแปดเลขศูนย์เลขสามอีกด้วยและหนึ่งในนักเสี่ยงโชคก็บอกว่าเห็นเต็มเต็มสามตัว
คือห้าศูนย์สามและศูนย์สามแปดคุณอำนาจโพนอกเจ้าของสวนบอกว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนไปเก็บมะละกอ
ไปตำส้มตำให้ภรรยากินเห็นผิวมะละกอ
คราวนี้เลยเดินมาดูใหม่ว่าจะมีเลขอีกไหมและก็มีจริง
เชื่อว่าน่าจะนำโชคลาภและเรื่องดีๆมาให้ครอบครัวงานนี้เมื่อชาวบ้านรู้ข่าวก็พากันทยอยมาดู
และนำไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อ